ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
แตกตื่นกันมากตกใจกันใหญ่เลยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ผู้ชายคนนี้ค่ะขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในตลาดค่ะ
ไม่ใส่เสื้อแต่ที่คอคือซากงูเหลือม
เขายังพาเจ้าซากงูเหลือมเนี่ยนะเดินไปตามถนนในหมู่บ้านอย่างเงี้ย
มันตายแล้ว มันตายแล้วแต่มันก็ตัวใหญ่แล้วมันก็น่ากลัวนะ
เขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะครับเขาบอกว่าอยากจะประจานงูเหลือมตัวนี้
เอาศพมันมาประจานอย่างนี้คืองูเหลือมตัวเนี้ยแอบเลื้อยเข้าไปในล้าวไก่
ไปกินไก่ที่เขาเลี้ยงเอาไว้สามตัว เขาโมโหมาก มาพันขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องฆ่าทิ้งเพื่อปกป้องฝูงไก่ที่เหลืออยู่กลัวว่าถ้าปล่อยมันไปเดี๋ยวมันจะมากินไก่เขาอีก
พอฆ่ามันเสร็จต้องเอาศพมันมาประจานด้วยเพราะโกรธแค้นหนักมากนึกออกมา
เผื่อให้เพื่อนงูเหลือมตัวอื่นจะเห็น แล้วไม่กล้ามากินไก่อีก
ไม่งั้นโดนอย่างนี้นะ อ้าวแล้วจะประชานให้ให้ใครกลัวล่ะ จริงเหรอ
ก็ต้องประจานให้งูเหลือมมันกลัวกันเองไง แต่ทีนี้ค่ะ
งูเหลือมเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครองก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภแม่ริม
ไปบอกตำรวจเลยว่าผมมีความจำเป็นต้องฆ่ามันทิ้งนะ
ก็เอาซากไปฝังกลบทำลายนะคะครับแต่คนก็ตกใจอะค่ะ
แล้วก็นักข่าวประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็ไปตรวจสอบนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองไปคุยกับชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดแม่สา เออ
เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้จริงแล้วมีอาชีพรับจ้างฆ่าวัวควาย
อยู่ที่บ้านต้นพึ่งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยฆ่างูได้แบบสบายชิว
เราตามไปถึงบ้านนะคะนักข่าวตามไปถึงบ้าน
เขาไม่อยู่บ้านค่ะไปทำธุระข้างนอก
แต่นายจ้างเขาอยู่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ไม่อยากเป็นข่าวนะ
กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะมีความผิดหาว่าไปฆ่างูเหลือมที่เป็นสัตว์คุ้มครอง
ตามข้อเท็จจริงแล้วในจ้างบอกว่างูเหลือมตัวนี้
ชาวบ้านไปเจองูตายแล้วมีคนเอาไปทิ้งไว้ข้างถนน
แต่ลูกจ้างเป็นคนสติไม่ค่อยสมประกอบรู้เท่าไม่ถึงการเลยเอางูไปพาดคอ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปโชว์โชว์พาวโชว์พาวโชว์พาวเวอร์ที่ตลาดด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ
คือไม่ได้ฆ่าด้วยซ้ำคือไปเจอซากงูตายแล้ว
ในจ้างของคนนี้เขาบอกแบบนี้ค่ะ
ที่บอกว่าผู้ชายคนนี้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าฆ่างูเหลือมที่เป็นสัตว์คุ้มครองอะตำรวจบอกว่าไม่มี ไม่ได้มีใครไปแจ้งความอะไรที่ส ภนะคะ อืม อ่าอืม อ่า ก็ต้องไปหาก่อนว่าใครฆ่าใช่ไหมเพราะ เจ้านายเขาบอกว่าตัวนายคนนี้เขาก็ไม่ได้ฆ่า เขาก็คือไปเจอซากมาก็มาพันพันคอ ค่ะ อืม